แต่ว่าก่อนอื่นค่ะคุณผู้ชมมาดูการแต่งงานของน้องต้นกล้าน้องต้นข้าว
เป็นแฝดชายหญิงอายุห้าขวบเท่านั้นเองนะคะ
แต่งงานเพื่อที่จะแก้บนค่ะ
เนื่องจากว่าน้องผู้ชายเป็นน้ำข้างในสมอง
แล้วผ่าตัดมาแล้วห้าครั้งนะคะ
นี่แหละเป็นขบวนแห่ขันหมากจัดแบบยิ่งใหญ่เลยค่ะ
เป็นขันหมากของเด็กชายกริติเดชสว่างรัฐหรือว่าน้องต้นกล้าอายุห้าขวบ
ไปเข้าพิธีแต่งงานกับเด็กหญิงการธิดาสว่างรัฐหรือว่าน้องต้นข้าวอายุห้าขวบค่ะ

มีทั้งขบวนกลองยาวแล้วก็ช้างอีกสองเชือกนะ
มาร่วมขบวนเดินเท้าระยะทางประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร
แล้วชาวบ้านมาร่วมงานกันเยอะเลยคุณผู้ชมสามร้อยกว่าคน
และน้องฝาแฝดเป็นลูกของนายสุวิทย์สว่างรัฐและนางมณีวันเสิร์ชเสน
อยู่ที่อำเภอนายงจังหวัดตรังค่ะ
การจัดงานแต่งงานครั้งนี้เนี่ยนางมณีวันผู้เป็นแม่ก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังนะคะ
บอกว่าน้องแฝดคลอดออกมาน้องต้นข้าวแฝดหญิงปกติดีค่ะ
แต่ว่าน้องต้นกล้าแฝดชายมีน้ำคั่งในสมองตั้งแต่เกิด
ต้องเข้ารับการผ่าตัดถึงห้าครั้ง
บนเอาไว้นะคะว่าถ้าเกิดว่าลูกปลอดภัย
จะให้แต่งงานตอนอายุ
ขวบค่ะ
ผู้ชายค่ะแฝดผู้ชายคลอดมาถึงน้องไม่ปกติอะค่ะ
เป็นน้ำในสมองแล้วก็ต้องผ่าตัด แล้ว
แล้วก็เขาวันที่เข้าห้องผ่าตัดแม่ก็เลยบนบนไว้ว่า
ถ้าน้องปลอดภัยก็จะแต่งงานให้น้องตอนห้าขวบอะค่ะ ค่ะ บนไว้

เพื่อเป็นการแก้เคล็ดไหมหรือยังไง ไม่
ค่ะน้องเป็นน้ำในสมองค่ะต้องแก้ไขหลายครั้งค่ะ อืม

หมอก็บอกไม่ได้ค่ะต้องรักษาตามอาการนะคะ
และพิธีแต่งงานครั้งนี้นะคะ มีสินสอดเป็นเงินสด หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท
มีสร้อยคอทองคำสองสลึงสองเส้นแล้วก็ช้างอีกสองเชือกนะคะ
หลังจากเสร็จแล้วก็มีการอุ้มเจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นนั่งบนหลังช้าง
โดยน้องต้นกล้าเจ้าเบ่าต้องอุ้มอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
เพราะว่าน้องไม่สามารถที่จะเดินเองได้นะคะ
ปัจจุบันน้องต้นกล้าแฝดชายก็เรียนอยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ

ส่วนแฝดหญิงอย่างน้องต้นข้าวเรียนอยู่ปสองที่โรงเรียนบุญเหลือเกื้อคงค่ะ
ซึ่งก็เป็นความเชื่อของโบราณนะคะคุณผู้ชม
ฝาแฝดชายหญิงเป็นคู่รักกันแต่ชาติปางกร
พอมาเกิดเป็นคู่กันในชาตินี้ก็เลยต้องจัดงานแต่งงานเพื่อแก้เคล็ด
เพื่อให้แฝดทั้งสองสุขภาพร่างกายแข็งแรง
แล้วก็เป็นสิริมงคลแก่พ่อแม่แล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ ครับ